คุณผู้ชมเป็นเรื่องของผัวเมียและเหี่ยใจเหลือเกิน
เมียรู้ว่าผัวเป็นผัวนักช็อป

ซื้อกางเกงตัวใหม่ตัวใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก

เมียลงมือเอามีดจี้คอทำแบบนี้เลยค่ะ
จ่ายอีกเยอะนะค่าน้ำค่ารถค่าไฟยังไม่ได้จ่ายเขาเลย มึงมา
ปากโวยวายโวยวายใส่กูกูเอาแกงให้พี่น้อง
กูกินมึงก็ว่ากูไม่ให้กูเอาแม่ไม่กลัวพี่น้องกูไอ้มันเกินไป ไปไป
เอามีดมาจี้คอกูอะกูคนต่างถิ่นคนต่างจังหวัด

พี่น้อง

กูตัวกูตัว

ใช่ไหม คือสามีอายุน้อยกว่า อ๋อ ถูกต้อง อายุน้อยกว่า อ่าเสร็จแล้วตัวเหมือนกับสา
แต่งตัวเป็นสายแฟชั่น ใช่ก็แบบสั่งกาง ก็เป็นหนุ่มอยู่นะ
สุดท้ายเหมือนกับมีการใช้มีดจี้คอด้วยแต่ว่าภาพนั้นอาจจะจับภาพไม่ทัน
เพราะมันเกิดเร็วมากเมียเนี่ยใช้มีดจี้คอผัว
บอกว่าทำไมใช้เงินฟุ่มเฟือยจังเลยสุดท้ายผัวดิ้นจนหลุดบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนเนี่ยค่ะ

แล้วเมียไม่ได้จบแค่นั้นนะผัวดิ้นหลุดจากมีดหลุดจากมีดได้
แต่สุดท้ายไม่หลุดจากปากเมียนะคะเมียแบบโอ้โหเนี่ยค่ะสะบดดาแบบเพียบเลย
ไม่เกรงใจกู้ภัยแล้วก็ไม่เกรงใจนักข่าวด้วย

แล้วเมียก็คงแบบหาเงินหรืออะไรแบบนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วย
เรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ระงับเหตุสามีภรรยานี่แหละในพื้นที่ตำบลหนองเสม็ดเมืองตราด
ใครที่แบบเป็นสามีชอบซื้อเสื้อผ้า
หรือว่าคุณภรรยาที่ดูอยู่ที่บ้านตอนนี้

เขาบอกว่าตัวสามีคนนี้ชื่อนายนะวัยสามสิบปี
โดนเมียแทงบาดเจ็บที่มือซ้ายค่ะ

คนเป็นเมียคือนางเขียววัยสี่สิบห้าปี

นี่เลยยืนมือเท้าสะเอวดา

แล้วเมียก็ตัดพอด้วยบอกว่า

แต่ทำไมผัวถึงซื้อกางเกงฟุ่มเฟือยแบบนี้
แล้วก็ทะเลาะกันแบบเมามันแบบนี้เลย

กู้ภัยก็ไม่กล้ายุ่งเหมือนกันเรื่องของผัวเมีย
ทีนี้ค่ะเหมือนกับใช้เวลาไกลเกลี่ยนานมาก
คนกลางคือพี่ตำรวจเนี่ยดูสิ
ยืนฟังกันมึนไปหมดเลย
ชี้หน้ากันบางช่วงบางตอนสุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหม
คนกลางที่เข้ามาไก่เกลี่ยได้ลงตัว
ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ชาวบ้านไม่ใช่กู้ภัย
แต่เขาคือน้องสาวของเมียค่ะ
เมียยอมแบบโอ้โหใจเย็นลงเพราะว่าน้องสาวเข้ามาไกลเกลี่ย
น้องสาวเข้ามาคุยทีนี้ผู้สื่อข่าวเลยลองสะถาม
นายนะสินายนะทำไมชอบซื้อกางเกงเยอะจังเลย

นายนะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
ก่อนเกิดเรื่องก็เพิ่งซื้อกางเกงตัวใหม่มา
แต่เมียก็แบบเดินมาถามว่าจะซื้อมาทำไม

ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าอยู่ค่ากินค่าปากค่าข้าว
ทีนี้ก็เหมือนกับโอ้โหพูดบ่นเสร็จเท่านั้นแหละ

กางเกงที่ว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่
นะฮะก็ค่อยคุยกันเนอะ
เห็นใจนะคะ เออแต่ถ้าเกิดมันมีความจำเป็นมาก